เหตุการณ์ยิงถล่มสพระแงะจังหวัดนราธิวาสนะคะ
เมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุให้มีตำรวจ
มีทั้งเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถจับกลุ่มคนร้าย
ซึ่งเป็นคนที่ดูต้นทางได้แล้วนะคะซึ่งเขาเองก็รับสารภาพ
ค่ะ เขารู้ไหมว่าเขาจะยิงโรงพัก เขาบอกใช่ไหม เขาบอก เขาก็บอกเราว่าเราจะมายิงโรงพักตลอด เจ้าหน้าที่ใช่ไหมว่ามีตั้งด่านไหมใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหมแต่เส้นทางพวกนั้นรู้อยู่แล้วใช่ไหมเขารู้เส้นทางอยู่แล้วคนแถวนี้ใช่ไหม ผู้ต้องหาที่ถูกสอบสวนก็คือคนนี้นะคะสวมเสื้อยืดสีขาวนะคะ
นายอำรันสมแอร์อยู่ที่บ้านขออภัยนะคะ
ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งชุดสืบสวนสพระแงะไปรับตัวจากศูนย์สักถามพิทักษ์สันติ
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีหลังจากที่ถูกควบคุมตัวตามกฎอายการศึก
แล้วก็ให้การรับสารภาพค่ะบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่คนร้ายปล้นรถกระบะ
แล้วก็ใช้รถกระบะคันนี้เป็นยานพาหนะเข้าไปบุกยิงตำรวจสพระแงะ
ขณะที่ยืนอยู่ที่หน้าเสาธงเพื่อเป็นการรับนโยบายในช่วงเช้านะคะช่วงแปดโมงเช้าของวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้ค่ะสิบตำรวจโทพงศธรแก้วประเสริฐผู้บังคับหมู่งานจราจรเสียชีวิตหนึ่งนาย
และพันธ์ตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุดผู้กำกับของสภรวมทั้งตำรวจได้รับบาดเจ็บรวมเป็นห้านาย
รายละเอียดของนายอำรันนะคะที่รับสารภาพก็คือบอกว่าวันเกิดเหตุ
นายสือดีปูเตะนะคะเป็นผู้นำระดับแกนนำเป็นปฏิบัติการ
รวมทั้งตอนนี้นะคะนายสือดีหนีหมายจับในคดีบุกโรงพยาบาลที่เจาะไอร้อง
ที่ใช้เป็นฐานที่มั่นในการโจมตีฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่สี่
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา เขาโทรศัพท์มาหานายอมรันนะคะ
บอกว่าให้เดินทางไปหาที่บ้านหน่อยบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง
แล้วก็บอกให้ช่วยทำหน้าที่ดูต้นทางที่หน้าสพระแงะในวันเกิดเหตุ
เนื่องจากจะนำพวกไปยิงถล่มโรงพัก และเห็นนายสือดีได้นำอาวุธสงครามสามกระบอก
ใส่กระสอบปุ๋ยวางไว้ที่ท้ายรถที่ปล้นมานะคะไปจากพื้นที่อำเภอจะแนะ
พร้อมด้วยชายชะกัน สามถึงสี่ คน หลังจากนั้นทั้งหมดค่ะไปก่อเหตุ
โดยมีนายอำรันเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูต้นทางให้ก่อน
หลังจากที่รับสารภาพแล้วตำรวจควบคุมตัวไว้นะคะ
ก่อนที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ส่วนของนายสือดีปูเตะนะคะกับพวกที่ร่วมกันก่อเหตุขณะนี้
เจ้าหน้าที่ออกหมายจับแล้วนะคะและอยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวค่ะ